เมื่อวานนี้มีเหตุภูเขาไฟปะทุที่กัวเตมาลานะครับ
ยอดผู้เสียชีวิตขณะนี้ล่าสุดก็อย่างน้อย ยี่สิบห้า ศพแล้วนะครับ
ท่ามกลางความกังวลว่ายอดผู้เสียชีวิตอาจจะเพิ่มสูงขึ้นอีก
นอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ว่าอาจมีการปะทุตามมาด้วยนะครับ

ชาวบ้านที่อยู่ในอาการตื่นตระหนกอยู่แล้วต้องวิ่งหนีจ้าละวันจากโคลนภูเขาไฟ
โดยรายงานระบุว่าโคลนที่โหมรุนแรงทำให้สะพานที่เห็นอยู่ในภาพเสียหายด้วย
และนี่เป็นภาพขณะที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่
จะเห็นได้ว่าบ้านเรือนชาวบ้านและพื้นที่การเกษตร
เปลี่ยนเป็นสีเดียวกันคือสีของโครนภูเขาไฟ
ระหว่างทางเจ้าหน้าที่ยังพบร่างผู้เสียชีวิต
ซึ่งจากข้อมูลล่าสุดระบุว่า
เหตุภูเขาไฟปะทุนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย ยี่สิบห้า ศพ
บาดเจ็บหลักร้อยรายท่ามกลางความกังวลว่า
มีจำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีก
เนื่องจากยังมีผู้สูญหายอีกจำนวนหนึ่ง
โดยนี่เป็นอีกหนึ่งภาพสะเทือนใจ
เมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยดึงร่างของเด็กน้อยออกมาจากกองโครน
นายจิมมี่โมลาเรส ประธานาธิบดีกัวเตมาลา
ประกาศภาวะฉุกเฉินในเมืองใกล้เคียง สาม แห่งที่ได้รับผลกระทบ
จากเหตุภูเขาไฟปะทุครั้งนี้
รวมถึงได้ประกาศไว้อะไรทั่วประเทศเป็นเวลาสามวัน
นี่เป็นการปะทุของภูเขาไฟฟูเอโก
ที่รุนแรงที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพัน

การปะทุทำให้พื้นที่การเกษตรของชาวบ้านเสียหาย
แต่ไม่ได้มีการบันทึกว่ามีผู้เสียชีวิตมากน้อยแค่ไหน
แต่ถ้านับจากจำนวนผู้เสียชีวิต
เหตุที่เกิดขึ้นกับกัวเตมาลารอบนี้
ถือว่าเป็นภัยพิบัติที่ร้ายแรงที่สุดในรอบกว่าร้อยปี

ภูเขาไฟซานตามาเรียปะทุมีผู้เสียชีวิตเหยียบหลักพันศพ
โดยกัวเตมาลาตั้งอยู่ในจุดที่เป็นแนววงแหวนแห่งไฟ
มีการประเมินว่าการปะทุของภูเขาไฟฟูเอโก
ส่งผลกระทบต่อประชาชนราว หนึ่งล้านเจ็ดแสน คน
ซึ่งเท่าฐานจากภูเขาไฟที่พัดไปไกลหลายกิโลเมตร
ยังส่งผลถึงกรุงกัวเตมาลาซิตี้เมืองหลวงของประเทศ
โดยรัฐบาลต้องประกาศระงับการให้บริการสนามบินนานาชาติชั่วคราว
ขณะเดียวกันทางการยังแนะนำให้ประชาชน
หน้ากากอนามัยป้องกันฝุ่นควันจากภูเขาไฟด้วย
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน